หน้านี่ก็ถาม บิวตี้ฉันขอเล่น
ชื่อเอวยอก อุ้ยเอวยอกแล้วเธอล่ะ

เอวเคล็ด นี่คือลูกเดือยครับ ลูกเดือยตาไร่ทิพย์นะฮะ
ห้าร้อยกรัม เธอเล่นกับเพื่อนก่อน

ปากไม่ขยับ ไม่รู้เรื่องเดี๋ยว

อ้าวผักกาดจะตายได้ไงอร่อยออก

ดิและนี่คือลูกเดือครับตาไม่ถึงห้าร้อยกรัม

เฮ้ยเอาอีกแล้วอะ สาคู นะ

สาคร เอาไม่เอาแล้ว เอากิน เอาดีๆ เอาดี ๆพอแล้ว เอานะ
นี่คือสาคู
ปลาไทย ห้าร้อยกรัม ถูกที่สุด ค่ะ ค่ะ ของผมเม็ด
แมงเม่าบ้าแล้ว ไม่ใช่ บอลอย่า

เดี๋ยวก็โดนตบหรอก ถ้าเอลซี่นั่งนี้ตั๊กบริบูรณ์ไม่แต่งด้วยหรอก ขอชื่อ

ตราไร่ทิพย์หนึ่งร้อย

เครื่องน้ำเต้าหู้ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เคยกินแต่ว่าไม่เคยซื้อเองเลยค่ะ

อ๋อเห รอ เท่านับเก้าไหม ตอนนี้ก็เลยแบบ สวยแล้ว

เพราะว่าเขาชอบใช้แบบเวลากินแบบอาหารอาหาร clean healthy ใช่ค่ะ Healthy อาหาร คลีน อัน นี้ต้องมาด้วยกันอยู่
Shelf อยู่ใน shelf สลัดจะต้องมีลูกเดือยถ้าเป็นอาหารคลีน ใช่นี่นี่น่าจะราคาสูงสุด แต่นี้เป็นแป้ง
มาก เธอจะตอบว่าเครื่องน้ำเต้าหู้ทั้งสามแบบนี้
บไหนราคาถูกที่สุด แมงลักค่ะ เอาล่ะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยสิ่งที่คุณเลือก คุณพินบอลคุณนับเก้า

เครื่องน้ำเต้าหู้เม็ดแมงลักตาไล่ทิพย์ขนาดหนึ่งร้อยกรัม

และเป๊กจะเปิดลูกเดือยตาไร้ทิพย์ขนาดห้าร้อยกรัม

มาวัดกันที่สาคูเม็ดใหญ่
และราคาสาคูเม็ดใหญ่ตาป่าไทยห้าร้อยกรัม

ราคาสาคูเม็ดใหญ่ตาปลาไทยห้าร้อยกรัม

เป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกที่สุด
เก่งมาก ว้าว

ไปแล้ว สี่พัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาท
ตั้งสติสมาธิให้ดีอย่าหวั่นไหวนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มา

อันแรกเป็นวุ้นคาราจิแนน

สำเร็จรูปกลิ่นไวท์เบอรี่

นี่คือวุ้นทั้งสามแบบสามชนิดนี้

มูลค่า แปดพัน บาท
วุ้นทั้งสามแบบนี้จากไทชิ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

แล้วก็ใช้พวกนี้ด้วย

ใช่กว่าจะมีข้อที่หนูรู้

ถ้าเท่าที่จำได้ก็รู้สึกว่า

คิดว่านี่น่าจะราคาถูกกว่า
เพราะว่าอ่าถ้าเคยเคยซื้อแบบว่าตามรถเข็นอะไรอย่างงี้
เขาจะชอบใช้ตัวนี้มากกว่า

ใช้ตัวนี้เพราะว่าถูกหรือว่าใช้ตัวนี้เพราะว่ามัน popular

จะตอบเลยไหมว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย

น่าจะเป็นตัวตัวเบอร์หนึ่งค่ะ

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกค่ะ และวุ้นคาราจิแนนสำเร็จรูปกลิ่นแคนตาลูปจากไทชิ ที่คุณเลือกเป็นอย่างแรกราคาอยู่ที่
จิแนนสำเร็จรูปรูปทรงกลมค่ะราคาอยู่ที่ แพงกว่า สี่สิบห้า และอันสุดท้ายค่ะวุ้นคาราจิแนนสำเร็จรูปกลิ่นคาราเมลและใบเตยรูปทรงกลมต้องแพงกว่าสามสิบห้าบาท
นี่คือสินค้าที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

แพงกว่าแพงกว่าแพง สี่สิบห้า เก่งมากตอบถูกค่ะวุ้นรูปทรงสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นของที่ถูกที่สุด
คุณดูอึกอักและไม่มั่นใจแต่เชื่อไหมผ่านข้อสามมาแล้วอะ
ตอนนี้รับไปแล้ว แปดพัน บาท
นอกจากผ่านข้อสามมาได้ฉลุยแล้วตัวช่วยยังอยู่ครบเลย
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

สวยเลยค่ะข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

เมื่อไหร่ร้านจะปิดเนี่ย
ทำไมอะ อยากกลับบ้าน

อยู่ๆเราจะไม่อยากกลับบ้านเลยตอนนี้ปกติไม่เห็นกลับ

คิดถึงคิดถึงเมีย
เอ้าคิดถึงทำไมเมื่อคืนไม่กลับอะนอนบนรถเพื่อ
เปลี่ยนบรรยากาศ เออ เออ

จริงคนเราต้องรู้จักสร้างบรรยากาศ
ถูก สร้างบรรยากาศนะพี่เบิร์ด
เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเห็นไหมสร้างบรรยากาศก็ได้
ชอบไม่เหมือนกันเบิร์ดไม่ชอบหน้าหนาว

หน้าฝนมันดียังไงพี่เบิร์ด
ก็เบิร์ดที่อยู่กับเมียก็สองคน
แล้วบ้านเป็นบ้านไม้
หลังคาสังกะสี
แล้วเวลาฝนตกโดนหลังคาดัง

เราก็เริ่มชวนเมียสร้างบรรยากาศ

ด้วยการให้เมียไปอาบน้ำ

แล้วก็ใช้ฝักบัวนะ เอ

น้ำมันจะได้เกาะตัวเป็นเม็ดเม็ด
แล้วให้เช็ดตัวให้แห้ง

ไปนอนรอบนเตียง
และหลังจากนั้นเป็นยังไง
เราก็เข้าไปอาบมั่ง

จะกับแผ่นดินปิ้งยังอุ้ยอีก

ออกมาเราก็นุ่งผ้าขาวม้า
เอ๊

แล้วก็ปิดไฟฟ้าทั้งบ้าน

และหลังจากนั้น เป็นยังไง

มานะ เรียกใครสโลมา
คนดีๆเขาไม่โกนหัวหรอก

ใครรู้บ้างว่ากระเช้าปีใหม่จากดอยคำสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ดอยคำกระเช้าของขวัญเซต เอ สอง ดอยคำกระเช้าของขวัญเซต บี สาม ดอยคำกระเช้าของขวัญเซต ซี
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร
ที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดแล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ผมเป็นช่างรักจริงไม่กลิ้งกรอก

ไม่เคยหลอกรัก ใครให้ไหล หลง อุปกรณ์ นั้น ไป
ผมเป็นช่างรักนะ รักมั่นคง
บอกตรงๆรักเลยรักขโมย

ท้าเหรอ บอล